ต่อกันที่วอเล็กบอลกันบ้างค่ะตอนนี้นักวอเล็กบอลสาวไทยเขากลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
มีเก็บตกภาพน่ารักระหว่างการซ้อมมาให้ดูกันค่ะ
บึดจำบึดจำบึดนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าไหว้บกนะคะ
เป็นการลงโทษแบบสนุกระหว่างการซ้อมของนักตบสาวทีมชาติไทยค่ะ
ซึ่งคนที่โพสต์คลิปวิดีโอนี้ก็คือคนที่กระโดดเยงๆอยู่เมื่อสักครู่
นี้เลยค่ะปลื้มจิตถิ่นขาวที่โพสต์ลงบนอินสตราแกรมส่วนตัวของตัวเองค่ะ
โดยนักวอเล็กบอลสาวไทยก็เพิ่งจะกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปแข่งขันรายการรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่น

ซึ่งการซ้อมครั้งนี้ของนักตบวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยพิเศษ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เดินทางมาร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นเวลา หนึ่งเดือน
ก็จะทำให้นักตบสาวไทยได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ